ล่าสุดเนี่ยภารกิจก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
สำหรับวันนี้ก็คือการว่ายลงแม่น้ำโขง ค่ะ
จากฝั่งไทยไปยังสปปลาว แล้วก็กลับมายังฝั่งไทยนะฮะ
เมื่อช่วงประมาณเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับ
นับรวมเวลาภารกิจครั้งนี้เอาเฉพาะวันนี้นะฮะ อ่า
ชั่วโมงกว่า แล้วตัวเลขเงินบริจาคตอนแรกตั้งเป้าในใจ สิบหก ล้าน ค่ะ
จะช่วย สองโรงพยาบาลคือฝั่งไทยที่นครพนม แล้วก็ที่สปปลาว อืมค่ะค่ะ
ปรากฏว่าตัวเลขล่าสุดเฉียดเฉียดหกสิบ ล้านแล้ว
แล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่คุณโตโน่
จะลงว่ายน้ำ ต้องบอกว่ายอดตัวเลขการบริจาคเนี่ยมันไหลมาเรื่อยๆเลยครับ
โอ้โหพุ่งมาแรงมากและล่าสุดตอนนี้หนึ่งทุ่มตรง
ย้อนกลับไปดูวินาทีที่คุณโตโน่นั้นว่ายเสร็จสิ้นกลับขึ้นฝั่งไทยฮะ
โตโน่สู้ๆ
ยอดตัวเลขการบริจาคมันไหลมาเรื่อยเลย
ให้ผมดู ไม่ใช่แม่อันนี้ใส่ของ โอเคโอเคโอเค
นี่คือบรรยากาศล่าสุดเมื่อประมาณสักเกือบเกือบห้าโมงเย็นที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมและคุณขวัญครับ คุณ โตโน่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง ค่ะ
ขึ้นฝั่งไทยที่นครพนมนะฮะก็มีตัวแทนของทางจังหวัด
แล้วก็ทางครอบครัวรวมไปถึงแฟนคลับนะฮะที่ไปส่งกำลังใจกัน
ริมแม่น้ำโขงเนี่ยปรบมือต้อนรับส่งเสียงเชียร์นะฮะ
จังหวะที่คุณโตโน่ก้าวขาขึ้นมาจากแม่น้ำโขงเดี๋ยวสังเกตนะครับ
คือจะเหมือนมีอาการขาล้าเหมือนจะเพลียเมื่อยอะฮะ
คือจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมถึงมีอาการล้าเหมือนจะทรงตัวไม่อยู่

ก็คุณโตโน่ไหว้เนี่ยรวมเวลาเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงเศษๆนะฮะ
คือขาไปเนี่ยชั่วโมงกว่าขากลับอีกเกือบเกือบห้าสิบนาที
เดี๋ยวจะไล่เรียงบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
กลับมาขึ้นที่ฝั่งไทยครับบริเวณจุดนี้ก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของนครพนม
ลานองค์พญาศรีสัตนคราชครับที่จังหวัดนครพนม สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที
เกือบจะห้าโมงเย็นครับกำลังใจล้นหลามบรรยากาศก็ชื่นมื้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
คนไหว้หลายคนให้พร้อมกับยอดบริจาคที่ต้องการระดมทุนเงินบริจาคไปช่วยเหลือโรงพยาบาล
ที่จังหวัดนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วนของสปปลาว ตัวเลขล่าสุดนะฮะ
ล้านกว่าบาท เกือบเกือบจะเฉียด หกสิบ ล้านแล้วนะฮะ
มากกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เขาตั้งตัวเลขไว้ที่ สิบหก ล้านครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยจะ หกสิบ ล้านแล้วนะครับ มีผู้ร่วมบริจาคเนี่ยก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีก สาม คน ค่ะ
นี่คือข้อมูลเมื่อตอน สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วตัวเลขผมเชื่อว่ายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมคุณขวัญค่ะ
เนื่องจากว่าอะไรเขายังคงเปิดรับบริจาคจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลา
คืนนี้คุณโตโน่จะนอนที่นครพนมก่อนยังไม่ได้บินกลับทันทีนะฮะ
ให้ร่างกายได้ฟื้นตัวสักหน่อย
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยความยากในระหว่างการว่ายกลับมาฝั่งไทย
คุณผู้ชมครับคุณขวัญครับ มันคือจังหวะที่พอลงจากฝั่งสปป. ค่ะ
ลาวเนี่ยพอลงแม่โขงตรงจุดนั้นปั๊บเนี่ยนะฮะ
เพื่อจะ ว่ายเฉียง ตัดกลับมาที่ ฝั่งไทย ขึ้นท่าที่นครพนมเนี่ย ผัก ตบเห็นไหมเห็นไหม ผักตบไม่เลื่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าได้เห็นภาพอยู่นะฮะ
กระแสน้ำมันไหลเชี่ยวกรากครับ แล้วมันมีร่องน้ำด้วย ค่ะ
คือถ้าตรงนั้นคุณโตโน่ไม่สามารถจะเบี่ยงตัวเข้าสู่ร่องกระแสน้ำ
ที่จะมาขึ้นฝั่งที่นครพนมตรงบริเวณรูปปั้นองค์พญานาค

นั่นเลยเป็นจุดที่ยากมากและเป็นความท้าทาย
แล้วดูบางจังหวะนะฮะ
บางจังหวะคุณโตโน่เนี่ยไม่สามารถจะว่ายหลุดจากร่องน้ำได้เพราะมันยาก

แล้วบางช่วงเหมือนดำผุดดำไหว้คือลอยนิ่ง
พร้อมกับไอ้เจ้าบุยไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ อ่าค่ะ
เครื่องทุ่นเนี่ยนะฮะที่เป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ทำให้คุณโตโน่ไม่จมน้ำเนี่ยนะฮะ
อยู่แบบนี้เป็นเวลานานเกือบชั่วโมง
หลังจากนั้นจึงสามารถที่จะว่ายต่อไปได้
แล้วก็กลับขึ้นฝั่งไทยได้อย่างราบรื่น

ขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่อยู่เบื้องหลังขอบคุณนิชาด้วยนะครับ

วันนี้ไม่ไม่ใช่วันของผมเป็นวันของพวกเราจริงๆฮะ

เป็นวันของพวกเราขอบคุณมากนะครับ
ต่อไปก็จะได้กลับไปร้องเพลงไปเล่นละครต่อ

กะว่าไปกินข้าวต้มแล้วก็ขึ้นนอนแล้วกลับบ้าน ครับ

นี่ดูเหมือนดูเหมือนไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งผ่านการว่ายน้ำมาโอ้โหเกือบสองชั่วโมงกว่านะฮะ

คือปรบมือแล้วดูตาเขาสิเห็นไหมน้ำตาคลอเลยอะ
คุณนิชาอยู่นั่นไง ขวัญใจ

และบรรดาดารานางแบบนักแสดงครับค่ะ
กับพี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยคอยจับไมค์เป็นพิธีกรสัมภาษณ์นะฮะ
อันนี้คือบรรยากาศหลังจากขึ้นฝั่งมาแล้วก็ยิ้มชื่นมื่นครับบนเวที
ขณะที่คุณแม่ครับแม่น้อยสุดลมโชยคำวิไลศักดิ์คุณแม่ของคุณโตโน่
พร้อมกับคุณนิชาหวานใจคุณโตโน่ก็มารอรับที่บริเวณท่าน้ำลานพญา
ศรีสัตนคราชนะครับนี่นะฮะก็เปิดเผยเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังครับ
บอกว่าภูมิใจมากกับตัวลูกชายที่จัดโครงการแบบนี้ขึ้นมา
ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคม แล้วไม่ใช่แค่ในไทยครับ
คือเราสามารถแบ่งปันน้ำใจไปถึงเพื่อนบ้านของเราอย่างสปปลาวด้วย
คุณแม่เล่าไปก็โอ้โหสีหน้าเปื้อนยิ้มครับ
แล้วมีการตอบรับมีเงินบริจาคเกินความคาดหมายของลูกโน่มาก
นี่ฮะแม่น้อยเรียกลูกโน่นะ
ก่อนที่ลูกโน่จะลงว่ายน้ำเนี่ยแม่ก็อวยพรให้ลูกชายนี่นะฮะ
ความรู้สึกของคนเป็นแม่ถามว่าห่วงไหมทั้งห่วงและห่วง
แต่ก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ลูกชายทำนะฮะเนี่ยฮะ
เอามือลูบหัวพรของแม่คือพรที่ประเสริฐที่สุดแล้ว

คุณโตโน่ก็เลยกราบขอพรจากแม่หลังจากที่มีพิธีสงฆ์อะไรไปก่อนหน้านั้น
ก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำโขงนะฮะเป็นแม่น้ำแห่งชีวิต
ในขณะที่น้องสาวครับน้องต้องตา
นี่นะครับน้องต้องตาเนี่ยเธอบอกว่าเธอว่ายน้ำไม่เป็น
แต่เธออยากจะช่วยพี่ชาย ช่วยยังไง ค่ะ
วันนี้เธอมาช่วยรำครับเพราะ เดี๋ยวมีพิธีบวงสรวง ค่ะ

ก่อนที่จะลงสู่แม่โขงเนี่ยนะฮะดำผุดดำไหว้ตรงนี้เนี่ย
ภูมิใจในพี่ชายของเธอ
แล้วถามแม่น้อยกับลูกทั้งสองคนคุณแม่รู้สึกยังไง
แม่ภูมิใจทั้งคู่แล้วแม่บอกนะครับว่า
หากวันนี้ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยแม่นอนตายตาหลับแล้ว

พ่อเองก็เชื่อว่าลูกทั้งสองจะอยู่ในสังคมและดูแลตัวเองได้
โดยที่วันหนึ่งถ้าไม่มีแม่แล้ว
เชื่อว่าพี่น้องเขาดูแลกันได้และเป็นเสาหลักให้กันและกัน
รวมถึงเป็นเสาหลักให้กับสังคมและประเทศชาติ
นี่นะฮะถามอีกครับ
แม่น้อยครับ หากว่าลูกโน่เขาอยากจะกินอะไรเป็นพิเศษ
คุณแม่ว่ายังไงแม่บอกว่าอยากให้ลูกโน่
กินอาหารอีสานรสชาติจัดจ้าน

แจ่วปลาร้าพวกแกงอีสานอ่อมอะไรต่างๆเหล่านี้
คือจัดเมนูแซ่บให้ลูกชายหน่อย
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคเพื่อโครงการนี้ครับ

แม่ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่าน
กับเงินทุกบาททุกจำนวนที่ท่านบริจาคมา
ขอให้ท่านผู้ใจบุญทุกท่านได้รับกุศลผลบุญ
ให้ท่านมีแต่ความสุข ให้ บุญหนุนนำให้มีแต่ความสุข
เหมือนกับที่แม่ก็มีความสุขตอนนี้
เพราะเงินนี้คือมันเป็นเงินที่เราได้มาช่วยเหลือกัน
มันมันเป็นอะไรที่ดี มันเป็นสิ่งที่ดี